คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ต้องติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันซะหน่อยนะฮะ
อย่างที่บอกไปว่ากรมอุตุมีคำเตือนฉบับที่หนึ่งออกมา
เรื่องของอากาศในพื้นที่เหนือและอีสาน
อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ดังนั้นให้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของอากาศหนาว

นี่ต้องกอดอกเล่าเพราะมันหนาวเย็นเหลือเกิน
แค่เราเห็นก็หนาวแล้วนะนะฮะ
นี่คือทะเลหมอกที่ดอยอินถนนอุทยานแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่
ยอดดอยอุณหภูมิลดฮวบครับเหลือแปดองศาเซลเซียส
และเชื่อว่าจะลดฮวบลงไปอีกในวันพรุ่งนี้นะครับ
อย่างที่มีคำเตือนออกมาว่าอากาศเย็นจากประเทศจีน
ระลอกใหม่แผ่ลงมาปกคลุมอีกแล้ว
ทำให้บ้านเราอุณหภูมิลดลงไป สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ยอดดอยทางภาคเหนือและยอดภูทางภาคอีสาน
อุณหภูมิต่ำสุดจะไปแตะ สาม องศาเซลเซียสแล้ว
แม้ว่าเช้านี้อินถนนจะอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียสนะครับ

นี่ทะเลหมอกมันไหลแบบนี้สวยงามจริง
นักท่องเที่ยวก็ไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้น

นี่ได้เห็นแสงพระอาทิตย์สาดแสงโผล่ขึ้นมาเหนือทะเลหมอกนะครับ
หลายคนตั้งกล้องถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วครับ
จากนั้นก็พากันเดินเข้าไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิวแม่ปานนะครับ
อย่างที่บอกไปโอ้โหมีพันไม้ได้ดูได้สวยงามจริงนะ
พันไม้หายากอย่างกุหลาบพันปีสีแดงต้นแรกที่เบ่งแบเบ่งบานออกดอกสีแดงสดนะครับ
ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่มีกุหลาบพันปีคำแดงและคำขาวเบ่งบานอวดสายตาเฉพาะในช่วงนี้

นี่นี่แม้ว่าบางท่านจะไม่ได้เดินลุยขึ้นไปที่กิวแม่ปานเอง
แต่ได้เห็นผ่านจอก็โอ้โหแล้วนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดพยาวครับพยาวเนี่ยหมอกลงทุกวันเลยนะฮะ
หมอกในตอนเช้าปกคลุมไปทั่วแล้วครับ
ผู้ใช้ยานพาหนะต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะครับ
อากาศที่หนาวเย็นยังทำให้กวานพยาวเนี่ยมีนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนในพื้นที่มารับลมหนาว
ค้านำเอาเสื้อกันหนาวและหมวกไหมพรมมาวางขายกันอย่างคึกคักเลยนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อของ

เพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายนะครับ

เช้าวันนี้อากาศหนาวเย็นลงนะฮะ
พร้อมกับมีลมพัดแรงมาจากฝั่งลาว

เหลือเพียงสิบหกองศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ

ทำให้ประชาชนออกมา

สร้างภูมิคุ้มกันกับภัยหนาวแบบนี้
แล้วก็ยังรับอากาศที่บริสุทธิ์ในยามเช้านะครับ

พระสงฆ์ท่านเริ่มเดินออกบินทบาทสายขึ้น

ตีห้าครึ่งก็เลื่อนเป็นหกโมงครึ่งนะครับ
พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า

อากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง

ถึง สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ

ต้องดูแลสุขภาพของท่านด้วย
ส่วนภาคใต้ก็ต้องเตือนกันด้วยเหมือนกันนะครับ

แล้วแม้ว่าร่องมรสุมจะเคลื่อนไปที่มาเลเซียแล้วก็ตาม

ยังคงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน